ก็รีบอะ ก็รีบจริงนะฮะ
แต่เลยช้าแล้วก็ได้อายด้วย
มายังไงมึงเนี่ย มึงมาไงเนี่ย

มาไงเนี่ยเฮ้ย

ถอยสิรออะไร ถอยดิ ถอยดิ จะเลี้ยวจะเลี้ยวขวามั้ง เออโอ้ยยาวเลย

นี่ครับกระบะตู้ทึบใจร้อนนะฮะ
เขาติดเรียงแถวกันตามกฎจราจรนะฮะ
สวนเลนออกไปแบบนั้นพอเจอรถเลี้ยวจะเข้าซอย

ถอยดีกว่า

สมาชิกเพจควายหลุดถนนครับเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
ผมอ่านชื่อเพจ ควายหลุดถนนนะนะ ค่ะ

คนเขารอหมดรอไม่ได้ไปสร้างถนนวิ่งคนเดียวเลย
อีกอันหนึ่งบอกว่าถ้ารีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน
นี่ฮะเป็นชาวเน็ตเขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ครับ